ทีนี้เมื่อกี้อาจจะเป็นเรื่องดีแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เมื่อมีพี่สาวท่านหนึ่งค่ะเขาไปโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง
ลักษณะเหมือนเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายของเธอ
เธอเล่าเรื่องราวแล้วก็มีการโพสต์รูปภาพของน้องชายพี่ปอ
คือเป็นรูปที่ใส่ชุดนี้ที่เห็นนั่นไม่ใช่สีนะคะ
คือเสื้อเหมือนจะเป็นสีออกม่วงม่วงชมพูแต่รอยแดงๆที่เห็นบนเสื้อคือรอยเลือดค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายของเธอล่ะ
โดยต้นโพสต์เนี่ยนะคะมาจาก เฟซบุ๊ก ของคุณวาวี่
เขาโพสต์รูปของเด็กนักเรียนชายคนนึงค่ะที่มีรอยเปื้อนเลือดอยู่บนเสื้อแบบนี้
โพสต์ไว้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน แล้วมีการระบุข้อความไว้ที่ฉันอ่านตามเลยนะ
บอกว่า น้องเราโดนรุมตีขนาดนี้บอกว่าให้ขอโทษกันแล้วจบๆไป
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะยังพูดอีกว่าถ้าเพื่อนโดนตีให้ยืนดูไม่ต้องเข้าไปช่วย
คนเราเห็นเพื่อนโดนตีจะต้องเข้าไปห้ามหรือไม่ก็ต้องช่วยให้ยืนดูเฉยไม่ได้นะคะ
เสียทั้งเวลาเรียนเสียทั้งค่าโรงพยาบาลน้องไปหาหมอรอบที่สองแล้ว
อยากรู้มากเลยคือน้องเราแค่ไปห้ามเพื่อนที่โดนตีมันต้องโดนขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นใจกันหน่อยค่ะเสื้อโรงเรียนตัวนี้ที่เปื้อนเลือด
กว่าที่น้องจะได้มาต้องไปรับจ้างทั้งวัน
บอกทางเราว่าอย่าแจ้งความแต่เราไม่ยอมแน่นอน
ทั้งๆที่น้องเราไม่ได้ผิดอะไรจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทีนี้ในโพสต์นี้คุณผู้ชมคะหลังจากเธอโพสต์ได้ไม่นาน
เธอลบโพสต์ออกไปนะแล้วสุดท้ายล่าสุด
เธอไปกู้โพสต์เนี้ยกลับคืนมาอีกรอบนึงแล้วมีการโพสต์ข้อความล่าสุดไว้ด้วยว่า
ทางโรงเรียนบอกให้เราลบโพสต์เพราะทางโรงเรียนจะเสียหาย
เราก็ลบไปแล้วแต่นี่วันที่สี่แล้วยังตามตัวผู้ปกครอง
นักเรียนที่ทำร้ายน้องเราไม่ได้เลยเป็นอย่างนี้ทางเราขอกู้โพสต์คืน
ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
หลายคนบอกให้หญิงสาวคนนี้เข้าไปแจ้งความซึ่งเธอตอบกลับคอมเมนต์ว่าได้แจ้งความแล้ว
และยืนยันเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแต่ตอนนี้คุณผู้ชมคะ
เบื้องต้นเรายังไม่ทราบนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
ส่วนหนึ่งเองก็ต้องรอการชี้แจงจากทางโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ